แต่ว่าคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของตำรวจไซเบอร์และกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก่อน
เขานำหมายสารไปค้นบ้านเป้าหมายครับในกรุงเทพนี่แหละ
ซึ่งเชื่อมโยงกับในทุนเครือข่ายชาวจีนครับที่มีการหลอกผู้เสียหายนะมาลงทุนสกุลเงินดิจิทัล
และพบหลักฐานเอกสารสำคัญหลายรายการเลยจุดแรกเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวก่อน
บ้านเดี่ยวสูงสามชั้นเลขที่สามสิบหกทับเจ็ดสิบสองบ้านหลังนี้อยู่แถวแถวพระรามเก้าศรีนครินทร์ครับ
มูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านบาท เอกสารเพียบ แล้วยังไปเจอชุดเครื่องแบบทหารด้วยครับ
มีระบุชื่อไว้ว่าสมปองสู่ มีรูปถ่ายวันประดับเครื่องหมาย
ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรผู้กำกับกำลังสำรองรักษาดินแดนรุ่นที่ สามสิบสี่ ด้วยนะคุณผู้ชม
พร้อมทั้งเกียรติบัตรของสังกัดสมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดน อยู่ในห้องนอนครับ
และไปยึดหนังสือเดินทางระบุชื่อนายซูเผิงเฟยเป็นสัญชาติจีน
ผู้ดูแลบ้านเนี่ยยืนยันว่าในซูเผิงเฟยมีชื่อไทยว่าสมปองซูนี่แหละเป็นเจ้าของบ้าน
แต่มาอยู่ไทยแล้วนะคุณน้ำแข็งคุณขวัญนะ
เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วอันนี้คำยืนยันจากผู้ดูแลบ้าน
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปยึดรถยนต์สองคันได้ด้วยครับ
แล้วก็โฉนดที่ดินอาคารชุดของโครงการแห่งหนึ่งแถวอโศกพระรามเก้าจำนวนแปดห้องชุดเนี่ย
และมีโฉนดที่ดินสองฉบับตู้เซฟอีกหนึ่งตู้มูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยสามร้อยล้านบาท
อันนี้จุดแรกแถวพระรามเก้าศรีนครินทร์จุดที่สองจุดที่สองครับ ค่ะ
เป็นบ้านเลขที่แปดทับสิบห้าซอยกาญจนาพิเศษสิบสองเขตสะพานสูง
เป็นที่ตั้งของบริษัทซินรุ่ยเทคโนโลยีแต่ไม่เจอผู้อยู่อาศัยหรือผู้ดูแลนะ
ตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า มีคนมาซื้อบ้านหลังนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายน
ถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้ชื่อนิติบุคคลว่าซินรุ่ย เทคโนโลยี
แล้วก็เป็นผู้ซื้อจากโครงการครับแต่ก็ไม่ได้มีใครมาอยู่อาศัยแต่อย่างใด
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็บอกว่า
ในซูเผิงเฟยหรือว่าสมปองซูที่บ้านหลังแรกคุณผู้ชมเป็นหนึ่งในเครือข่าย
ที่หลอกผู้เสียหายลงทุนเทรดเงินสกุลดิจิทัลหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆลักษณะแบบหลอกลงทุน hybrid scam
โดยจะนำเงินที่ได้จากการหลอกผู้เสียหายมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของบริษัทซินรุ่ยเทคโนโลยี
นั่นแสดงว่า บุคคลในบ้านหลังแรกที่พระรามเก้าศรีนครินทร์กับบุคคลในบ้านหลังที่สองแถวสะพานสูงซอยกาญจนาภิเษกสิบสองเนี่ย
เกี่ยวข้องกันนะคุณผู้ชม พอมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของบริษัทซินรุ่ยเทคโนโลยี
แล้วเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะออกหมายเรียกนายสมปองสู่มาชี้แจงการได้มาซึ่งสินทรัพย์
แม้ว่าจะเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วก็ตามนะครับ